เมื่อคืนนี้นะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ
ถือว่าใกล้เคียงเข้ามาทุกทีครับกับการจะมีคนไทยคนแรก
ที่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
เมื่อวานนี้มีรายชื่อสำรองแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสนะครับ
แต่ธนวัฒน์เองนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ
แม้ว่าเมื่อวานนี้ธนวัฒน์อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามก็ตามครับ
ล่าสุดนะครับทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็ได้เปิดเผยนะครับ
บอกว่าได้ซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่มากว่าสองเดือนแล้วครับ
ทุกอย่างตอนนี้กำลังเป็นไปด้วยดีนะครับ
แล้วก็การได้ฝึกซ้อมกับนักเตะระดับท็อป
ฝึกฝนร่วมกับพวกเขาทุกวันก็จะช่วยให้ได้มีการพัฒนาฝีเท้ามากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วตอนนี้ก็หวังที่จะเรียนขออภัยครับหวังที่จะเรียนรู้จากแข้งระดับโลกนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
สำหรับธนวัฒน์นะครับก็เคยมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนครับ
แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไทยนะครับ
บอกว่าต้องการที่จะให้เล่นให้กับทีมชาติไทยด้วยครับ